มากันที่เรื่องของงูเหลือม
มากันบ่อยฤดูฝนแบบนี้ห้ามกันไม่ได้

แต่คราวนี้มาแปลกกับภาพที่คุณเกริ่นเห็นไปเบรกที่แล้ว

เขาหิวเขาไม่เขาหิวแล้วเขากินไปแล้วด้วย
เขากินไปแล้วแต่ว่าอิ่มไปไหนไม่ได้นะคะ
จำนวนต่อหลักฐานนอนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่สำคัญเจ้าของนี่แทบกรี๊ดเลย
ไก่ตัวละคู่ละ สองหมื่น บาท
รักเหมือนลูกเลยไปดูภาพค่ะ ครับ
นี่คือปากงูนะคุณ อืม ใช่

อ้าวเอ๊ะไก่ร้องได้ด้วยนะ มี ตัวอือ อืมอ่าตัวที่สองมาแล้ว

นึกว่าตัวที่ถูกคายออกมาร้องเมื่อกี้
ใช่มีตัวอื่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นนาทีที่งูเหลือมขย่อนไก่แจ้
ตัวของคุณรุ่งสยามศรีอ่อนค่ะ
เป็นชาวบ้านศรีเทพไทยตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขย่อนออกมาให้ สะเทือนใจ เจ้าของ ปลา ค่อยไง
รู้เลยความคิดเจ้าของคือไก่รักของเขา
แต่พอเห็นโอ้โหเขาญาติว่าโอ้โหลูกเขาแบบ
ลูกเขาเขารักแล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ
คู่ละสองหมื่นบาทค่ะ
ก็ขังไว้ในกรงนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
เจ้างูเหลือมที่มีความยาวสองเมตรแอบเข้าไปกินจนได้นะคะ
ก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
นำอุปกรณ์ไปช่วยจับงูออกมาจากกรง
ในสภาพของกลางอยู่ในท้องท้องป่องเลยนะคะ

พยายามไปรีดซากไก่แจ้ออกมาจากท้องงูให้ได้
อาจจะเอาไปฝังไง

เอาไก่ขึ้นมา เอาไก่

ไปแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
กล้ากลัวเหมือนกันนะเจ้าของนะคะ
แต่ว่าก็อยากได้ไก่ของตัวเองออกมา

ก็ขย่อนไก่ออกมาในช่วงกลางคืนนะคะ
คุณรุ่งสยามก็ เห็นแล้ว

แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ซึ่งคุณรุ่งสยามก็นำซากไก่สองตัวนี้

แล้วก็หลงเข้ามาอยู่ในเมืองแบบนี้นะครับ
ก็ใครที่เลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ระวังสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับ